กันหลายเรื่องจริงค่ะเรื่องนี้ก็เคยเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้ไปแล้ว

เขาเตือนกันเลยค่ะว่าถ้าคุณวางขวดน้ำทิ้งเอาไว้ในรถ
แล้วรถคุณจอดตากแดดโดยเฉพาะที่แดดจัดเนี่ยนะคะ
มีโอกาสที่จะเกิดไฟไหม้ได้นะสาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
ขวดน้ำครับ ตั้งไว้อยู่ในรถครับ เจอแล้วครับนี่ครับ ดูครับผม ควันขึ้นแล้วครับ คุณผู้ชม
เห็นไหมคะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายกับจุดรวมแสง
แล้วที่เบาะเนี่ยโอ้โหควันขึ้นนี่นี่แบบนี้เลยนะคะ
ที่ชื่อว่าช่างอัดเซอร์วิสตรังนะคะ
เพื่อเตือนภัยคนใช้รถเขาว่าถ้าคุณวางขวดน้ำเอาไว้แบบนี้
ไปจอดในที่ที่โอ้โหแดดร้อนเนี่ยนะ

ถ้าเกิดไม่มีใครมาเห็นแบบโอ้โหไม่แน่มันลุกพลึบทั้งคันเลยนะ
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้กันเยอะเลยนะคะ
ก็ถือว่าต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์กัน
เอาอย่างนี้ค่ะมาดูตามหลักการวิชาการนะคะ
ว่าทำไมมันถึงไปรวมแสงกันแล้วก็เกิดไฟไหม้ได้
เราไปถามอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
นักวิชาการภาควิชาคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

อาจารย์บอกว่ามันเป็นไปได้จริง
อาจจะเกิดไฟไหม้ลุกพลึบทั้งคันได้จริง
ถ้าหากว่าเราทิ้งขวดน้ำเอาไว้ในรถ

ถ้ามีแสงแดดแรงแล้วก็อากาศร้อนเกินสามสิบองศาเซลเซียสนี่แหละค่ะ
เพราะว่าขวดน้ำเนี่ยค่ะอาจารย์ก็หยิบขวดมาให้ดู
ขวดน้ำเนี่ยมันเป็นลักษณะมีส่วนโค้ง
ถ้าแสงแดดส่องไปตกกระทบกับวัตถุที่ติดไฟง่าย
เช่นเบาะรถยนต์เหมือนคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้
กระดาษสำลีทิชชู่มันก็จะรวมแสง

เหมือนกับเราเรียนตอนเด็กคุณผู้ชม
มันรวมแสงแล้วพอแสงมันไปรวมกันเนี่ย

แล้วไฟมันลุกพลึบขึ้นได้นะคะ

เครื่องประดับที่มีส่วนโค้งเว้าทำจากสแตนเลส

โดยเฉพาะคนที่แง้มกระจกรถเอาไว้นาน

ไฟยิ่งลุกพลึบได้ง่ายขึ้นค่ะ

อาจารย์ออสบอกว่างั้นเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู

ส่องกระทบทำมุมโค้งกับขวด
เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างนี้ก็เห็นเพราะว่าเรามันนั่นไง อ่าถ่ายถ่ายเป็นคลิปสั้นๆก็ได้หลักการเดียวกันเห็นไหม อืม มองเห็นแล้วเนาะ หลักการเดียวกัน

ในมุมที่มันรวมแสงแล้วก็มันก็ไหม้ได้นี่ขนาด
ฉายนะ ถ้าแสงแดดจะขนาดไหนใช่ไหมฮะคือคือมันจะ
ต้องโดนตรงตรงหัวโค้ง ครับ แต่ถ้าโดนตรงกลางเนี่ยมันจะไม่รวมมากเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ครับ ถ้าอย่างเงี้ยรวมแสงน้อยก็เกิดความร้อนน้อย
แต่ถ้าโดนตรงหัวโค้งเนี่ยไม่ว่าดวงอาทิตย์
จะเข้ามุมไหน ครับ นะจะเป็นจุดดำๆจุดจุดหมดเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด
ซึ่งมันก็เกิดแล้ว ฤดูร้อนเนี่ย

บางช่วงข้างนอกอยู่ที่สี่สิบกว่าองศา

มันทวีคูณ สามสี่ เท่านะครับ

ถ้ามันความร้อนมันเกินหนึ่งร้อยองศาอยู่

แล้วมันขึ้นกับจุดวาบไฟ

เช่นกระดาษจะมีจุดว่าไฟต่ำ

น้อยที่สุดที่ทำให้มันติดไฟได้นะครับเช่นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเนี่ย
ก็ติดไฟได้แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างนอกสี่สิบนะฮะอ่าอ่า
การรวมแสงเกิดการหักเหสี่เท่าสี่ สี่สิบหกมันก็ร้อยหกสิบองศา
นอกจากต้องเตือนเรื่องระวังเป็นจุดรวมแสงแล้วเกิดไฟไหม้นะคะ
เตือนด้วยขวดน้ำพลาสติกทิ้งเอาไว้ในรถนานแล้วโดนแดดโดนอะไรอะค่ะ
เรามาดื่มเนี่ยสารที่มันแบบอยู่ในพลาสติกมันละลายมันสะสมอยู่ในน้ำ
สะสมในร่างกายก็อันตรายนะคะอาจารย์ออสฝากเตือนเอาไว้ด้วย